ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมคะเรื่องของพ่อเลี้ยงอยู่ด้านหลังเนี่ย

ลูกเลี้ยงสองขวบกว่าบีบทุบท้องแล้วก็เหมือนกับเอาไปทิ้งในอ่างน้ำ

ใช่ลูกตายนะลูกเลี้ยงตายแต่พ่อเลี้ยงบอกว่าเปล่าไม่ได้ทำ
แม่เด็กทำแม่เด็กแขวนคอเด็กเองอุ้ยเรื่องนี้ค่ะเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
แล้วพูดเป็นแม่แม่ของเด็กก็คือนางสาวสิรานีชำนาญไพรอายุสามสิบปีเนี่ย
ก็ไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจที่สพพระประแดงที่สมุทรประการนะ
บอกว่าน้องไทเกอร์เนี่ยลูกสองขวบครึ่งอะค่ะโดนพ่อเลี้ยงคือนายวิโรจน์อินลาอายุสามสิบหกปีเนี่ย
ทำร้ายร่างกายน้องสาหัสเลยนะคุณผู้ชมเ สียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เด็กหน้าตาน่ารักเลยนะ
ใช่เป็นวัยกำลังแบบโอ้ยช่างพูดช่างคุยเลยสองขวบครึ่งเนี่ยค่ะ
จุดที่เกิดเหตุอยู่ในห้องเช่าที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไงต้องไปเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน
ห้องเช่าห้องนี้เนี่ยแหละค่ะเป็นห้องเช่ากลายเป็นห้องเช่ามรณะเนี่ยนะคะ
แล้วจากการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดว่าตัวพ่อเลี้ยงหนีไปทางไหน
คือพ่อเลี้ยงเนี่ยอุ้มลูกวัยห้าเดือนเอาไปด้วยนะ
ช่วงห้าทุ่มครึ่งตำรวจก็รวบตัวได้ค่ะ
พ่อเลี้ยงคนนี้ไปจับตัวได้ที่ห้องพักรายวัน อ่าอันนี้คือตอนหนีไปนะ นี่นี่วงจรปิดนะ
แล้วตำรวจไปจับได้ที่ห้องพักรายวันอยู่ใกล้กับขนส่งหมอชิดนะคะ
ทีนี้ก็ต้องนำตัวพ่อเลี้ยงมาสอบเพิ่มเติมที่สพพระประแดง
แล้วแน่นอนก็ต้องโดนแจ้งข้อหาแหละค่ะเรื่องของทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ส่วนนี้ตอนที่บุกเข้าไปควบคุมตัวคุณผู้ชมอันนี้มีเสียงใช่ไหมฮะทีมงานครับ
เราดูตอนที่เข้าไปควบคุมตัวหน่อยฮะตั้งแต่ตอนที่อยู่หน้าประตูครับ
เฉยเฉยเฉยน้องครับ ไม่ไม่ไม่ รู้รู้รู้ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องครับ ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต มีเด็กอยู่ อย่าอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ อย่าพี่เชื่อผม ขออนุญาตขั้นตอนผมนะ อย่าอย่าดื้ออย่าดื้อเข้าใจเข้าใจ
คุณผู้ชมฮะตามคำให้การของทั้งพ่อเลี้ยงเองแล้วก็แม่แท้ของเด็กนะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่สิบพฤศจิกายนใช่ไหมภายในห้องเช่าใช่ไหมครับ
ตัวพ่อเลี้ยงให้การแบบนี้คือเขาก็เลี้ยงลูกน้อยคนนี้นะ
ก็คือน้องไทเกอร์นะครับอายุสองขวบครึ่ง
แต่น้องไทเกอร์คืออุจจาระราช
แล้วตอนนั้นเขากำลังให้กินข้าวอยู่แล้วน้องไทเกอร์ไม่กิน

คือเอามือบีบท้องเฉยแล้วคิดว่าไม่ได้กะเอาตายนะ

แล้วเขาบอกว่าก็นึกว่าเป็นรอยช้ำแค่นั้น
แล้วทีนี้พอน้องไทเกอร์อุจจาระราดก็จะเอาไปล้างล้างในอ่าง
แล้วตอนเอาไปล้างในอ่างคือแค่จุ่มตัวน้องไทเกอร์ลงไปในอ่างน้ำ
ไม่ได้โยนลงไปในอ่างน้ำ
และหลังจากที่ล้างอะไรเสร็จนะน้องไทเกอร์ก็มีอาการตามปกติ
แต่ทีนี้พอแม่ของน้องไทเกอร์กลับมาจากที่ทำงานนะฮะ
ก็เห็นว่าลูกเริ่มมีอาการซึมมีอาการอาเจียน

คุณผู้ชมมันมีคลิปวงจรปิดอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ที่เห็นแม่ของน้องไทเกอร์อุ้มน้องภูมิวัยห้าเดือนอยู่
ส่วนผู้เป็นพ่อนะฮะพ่อเลี้ยง อุ้มน้องไทเกอร์วัยสองขวบครึ่ง
นี่คลิปนี้พ่อน้องไทเกอร์นะก็อุ้มไป
ไม่ใส่เสื้อนะแต่อุ้มน้องไทเกอร์เพื่อจะไปโรงพยาบาล
ส่วนแม่ก็อุ้มน้องภูมิวัยห้าเดือนตามติดไปด้วย
พอไปโรงพยาบาลเสร็จนะปรากฏว่าหมอรักษาไม่ได้

ใช่ค่ะแต่ว่าพอจับตัวพ่อเลี้ยงได้นะคุณ
เขาก็ยังพูดแบบวกไปวนมาเหมือนกันนะ
เพราะว่าอะไรเขาก็บอกแหละว่าตอนที่ทำอะ
ทำแต่ว่าไม่คิดว่าจะถึงตายใช่ไหม
อย่างหนึ่งเขาบอกว่าแม่ไทเกอร์นั่นแหละเอาไทเกอร์แขวนคอ
ตอนนั้นผมไปทำงานกะดึกผมก็ไม่เห็นหรอกว่ามันเกิดเหตุอะไร
แต่ว่าแม่ของไทเกอร์น่ะพูดให้ฟังผมยังบอกเขาเลยว่าเฮ้ย
ทำแบบนั้นทำไมอะเนี่ยน้องเจ็บคอเนี่ยไทเกอร์เจ็บคอเลยไทเกอร์กินข้าวไม่ได้
ตัวผมผมนี่แหละเป็นคนไปซื้อยามาให้ไทเกอร์กินนะ
ผมนี่แหละดูแลไทเกอร์ก็รักเหมือนลูก
อันนี้คือสิ่งที่เขาให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ

อะเรื่องนี้ตำรวจจะต้องสอบปากคำกันต่อนะฮะ
แล้วก็ต้องมีข้อสรุปแหละว่าเหตุใดน้องไทเกอร์ถึงเสียชีวิต
จากฝีมือของพ่อเลี้ยงหรือจากการที่พ่อเลี้ยงอ้างว่า
แม่แท้ของไทเกอร์แขวนคอเด็กด้วยนะครับ